ฝ่ายหนึ่งขับแท็กซี่ฝ่ายหนึ่งขับรถกระบะค่ะ
กลายเป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยนะคะ
ขับรถปาดหน้ายิงแท็กซี่ดับ
นี่เหตุการณ์เกิดขึ้นแถวถนนบางนาตราดนะคะ

จุดเกิดเหตุก็คือปากซอยบางนาตราดซอยแปด
ถนนเทพรัตนะฝั่งขาเข้า
ผู้เสียชีวิตก็คือฝ่ายแท็กซี่
ชื่อว่าคุณพีรพงศ์สุวรรณอายุห้าสิบสองปี
เป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะคะ
แต่ว่ามาขับรถแท็กซี่อยู่ในกรุงเทพ
คุณพีรพงศ์เนี่ยถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามมจำนวนสี่นัด
แล้วก็เห็นไหมคะเมื่อสักครู่ข้างศพพี่เบิร์ตก๊อฟ
ท่อนเหล็กตกอยู่ข้างตัวด้วย
ส่วนรถแท็กซี่ของเขาสีเขียวเหลืองของผู้ตายเนี่ย
จอดไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุนะคะ
พลเมืองดีเนี่ยถ่ายภาพรถคันที่ก่อเหตุไว้ได้

ตำรวจสนบางนาก็เลยสืบสวนจนทราบว่า
คนก่อเหตุแล้วคนขับรถกระบะคันนี้
ชื่อว่านายวินัยบุญพยุงอายุห้าสิบสามปี
เป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์นะคะแล้วก็เป็นพนักงาน
บริษัทให้เช่ารถเครนด้วย อ่า
นายวินัยขับรถหลบหนีไปทางถนนหนามแดง
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการก็เลยตามไปจับตัวไว้ได้
พร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุขนาดเก้ามมหนึ่งกระบอก
แล้วก็รถที่ใช้ก่อเหตุคันนี้ค่ะ
ขณะเดียวกันคุณผู้ชมญาติของผู้เสียชีวิต
ก็เดินทางมาที่โรงพักตะโกนค่ะ
ตะโกนต่อว่าผู้ต้องหานะคะว่าทำไมทำไม
ทำไมถึงทำแบบนี้มีอะไรทำไมไม่พูดจากันดี
เดี๋ยวดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยนะคะ ครับ

ผู้ตายนะคะเขาก็โกรธแบบนี้นะคะ
คุณสุชาดานิ่งอนงอายุ สี่สิบห้า ปีภรรยาของผู้ตายค่ะ
คุณผู้ชมนี่เป็นจังหวะที่เดินทางมาดูที่เกิดเหตุ
ถึงกับเขาสุดเลยนะคะ ร้องไห้ค่ะญาติญาติต้องช่วยกันประคองดูแลตัวเธอนะคะ อืม
บอกว่าทำใจไม่ได้เพราะว่าตอนเช้าก่อนเกิดเหตุ
สามีเพิ่งจะขับรถแท็กซี่ไปส่งตัวเธอที่ทำงาน
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอ้โหเศร้าใจอะ

คุณสุชาดาบอกว่ามันไม่ใช่แค่สามีถูกทำร้าย
แต่เหมือนกับเธอและครอบครัวถูกทำร้ายไปด้วย
เพราะสามีคือเสาหลักของครอบครัวนี้ค่ะ

คุณต้นนะคะพนักงานร้านยางยนต์ที่อยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุ

ขณะกำลังนั่งทำงานอยู่นะคะได้ยินเสียงคนตะโกนด่าทอกันไป

หลังจากนั้นไม่นานไม่ถึงนาทีก็มีเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
ก่อนที่จะมีเสียงปืนยิงซ้ำตามมาอีกสามนัด

เห็นคุณพีรพงศ์คนขับรถแท็กซี่

หายใจรวยรินแล้วเฮือกสุดท้ายแล้วก็แน่นิ่งไปนะคะ ครับ
ส่วนรถกระบะคันสีขาวคันที่ก่อเหตุ
ขับรถออกหนีจากพื้นที่ไปอย่างรวดเร็ว

ตำรวจสนบางนานะคะสามารถไปคุมตัวผู้ต้องหา
แล้วก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ผู้ต้องหาให้การบอกว่า

ปากเสียงกันเนี่ยก่อนที่จะมีปากเสียง
เริ่มมีการขับรถปาดหน้ากัน
ตั้งแต่บริเวณปากซอยบางนาตราด ยี่สิบ
แล้วขับเรื่อยไปปาดกันไปปาดกันมา

จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุบริเวณปากซอยบางนาตราดแปด
เขาตัดสินใจจอดรถเพื่อจะดูว่ารถแท็กซี่เนี่ย

หลังจากนั้นก็เลยมองกระจกมองหลัง
เห็นคนขับรถแท็กซี่เดินลงมาจากรถ
ในมือของคนขับรถแท็กซี่ก็คือผู้ตายเนี่ย
ถือท่อนเหล็กลงมาด้วยพร้อมกับท้าทายให้ตัวเองเนี่ยลงมาจากรถกระบะ
ผู้ต้องหาก็เลยบอกไปบอกว่าพี่ผมมีปืนนะ
ลักษณะคือบอกแบบเชิงแบบคูอะ
แต่คนขับรถแท็กซี่อันนี้ผู้ต้องหาให้การแบบนี้นะคะ
กลับใช้มือมาตบที่บ้องหูเขาหนึ่งครั้ง

คนขับรถแท็กซี่เข้ามายื้อแย่งปืนจากเขาจนปืนลั่นไปหนึ่งนัด
หลังจากนั้นผู้ต้องหาได้จังหวะค่ะ
ผลักคนขับรถแท็กซี่ออกไปแล้วก็ชักปืนมายิงสามนัดจนอีกฝ่ายล้มลงค่ะ
ปืน อ่าอ่า ควักปืนมาให้เขาเห็นปืนอยู่ไหนอะ ชักปืนหรือยังตอนนั้นอ่าโอเคโอเคแล้วไงต่ออีก ปืนปืน
โผล่ให้เขาเห็น เขาเห็น เขาก็ตบตบผมเลยตบเขาตบแบบไม่ได้ไม่ได้แบร์ ตบปุ๊บ ตบ ตบใคร
ถ้าตบงั้นผมยิงจริงนะพอยิงพอชักมาปุ๊บ ผมชักออกตรงนี้

ไอ้โจฟ้าปืนไอ้โจฟ้าปืน แย่ง
ใช่ไหม ต้องห้าม อ่าครับปืน อ่า
อ่าอ่า ลั่น อ่าลั่นขึ้นฟ้าหนึ่งนัด ยิง ยิงยิงกี่นัด

ตำรวจก็ต้องนำไปประกอบสำนวนคดี
เพื่อให้หลักฐานมันรัดกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ
คดีนี้ตำรวจบอกว่ายังไม่ปักใจเชื่อ
คำให้การของคนขับรถกระบะก็คือคุณวินัย
เนื่องจากว่าเป็นการให้ปากคำเพียงฝ่ายเดียวต้องมีการสอบปากคำพยานเพิ่มเติม
ทั้งเรื่องของไปหากล้องวงจรปิดเพื่อนำมาเทียบเคียงในสำนวนคดีด้วยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายวินัยไปสามข้อหาด้วยกันหนึ่ง
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครอบครองอาวุธปืนโดยไม่มีใบอนุญาต
ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรค่ะ